ส่วนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะยังหารือค่ะถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำนะคะ
โดยการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทค่ะได้เสนอให้อนุมัติใช้เงินจากการบริหารจัดการของกยทเอง
จำนวน สองพัน ล้านบาทนะคะเพื่อรับซื้อยางพาราจากชาวสวนยางค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ ค่ะซึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะนายวิษณุเครืองามก็ได้ออกมากล่าวแสดงความคิดเห็นถึงกรณีการมรณภาพของพระพรหมสุเมธี
มรณภาพว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตรวจสอบถึงสาเหตุของการมรณภาพว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ
ส่วนการบำเพ็ญกุศลนั้นนะคะก็เป็นเรื่องของญาติและทางวัด
ขณะที่กรณีที่มีกรณี การกล่าวหาเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสในการใช้งบประมาณนั้นนะคะ
ในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกตนั้น
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเรื่องดังกล่าวจบไปแล้วค่ะ
โดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยแจ้งมาแล้วว่าไม่มีความผิดเพราะเงินได้กลับเข้าสู่ระบบแล้ว
เหมือนการยืมเงินทดลองไปใช้ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่นั้นนะคะ
นายวิศนุก็กล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
แต่ก็ไม่มีการถอยหลังซึ่งต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์นี้นะคะ
บรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นค่ะ
ซึ่งสื่อมวลชนส่วนใหญ่นะคะต่างก็สวมใส่เสื้อกันหนาวสร้างความตื่นเต้นเป็นอย่างมากค่ะ
เพราะถือเป็นครั้งแรกในฤดูหนาวที่ได้นำเสื้อกันหนาวมาสวมใส่ค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวสั้นๆกับสื่อมวลชนระหว่างที่จะเดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่ง
เพื่อเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าวันนี้ไม่หนาวและรู้สึกอบอุ่นดีค่ะ
ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจที่จะนำเข้าพิจารณาในที่ประชุมในวันนี้ค่ะ
นายสมคิดจาตุศรีจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีจะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มเติมในกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ซึ่งจะใช้เพื่อลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานภาคการเกษตรค่ะ
โดยการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.
จะเสนออนุมัติให้ใช้เงินจากการบริหารจัดการของกรยท.

จากเดิมจะอนุมัติให้ใช้ได้เพียงห้าร้อยล้านบาทค่ะ
เพื่อรับซื้อยางตามนโยบายของรัฐบาล
ซึ่งทางสำนักงานงบประมาณให้ข้อเสนอ
ล้านบาทนั้นนะคะให้ใช้เงินกองทุนของกยทก่อน
และหากไม่เพียงพอก็ให้ใช้เงินกู้จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกร
หรือทกศค่ะ ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
จะเสนอให้คอรมออนุมัติโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์
ยางพาราวงเงินหนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาทค่ะ และกระทรวงการคลังค่ะ
จะขออนุมัติการลงนามในการจัดตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเอเชีย
ในส่วนของประเทศไทยค่ะและกระทรวงคมนาคมค่ะ
จะขออนุมัติผลการเจรจาต่อรองกับบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพ
สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนบางซื่อค่ะ
เกี่ยวกับมาตรการในการช่วยเหลือชาวเกษตรกรสวนยางพาราค่ะ
ซึ่งหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกก็จะออกมาชี้แจง
แล้วก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ